จากกรณีที่มีคนติดโควิดสิบเก้า
จากร้านอาหารแห่งหนึ่งบนห้างสรรพสินค้า
ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว
เพราะคุณศิระเจนจาคะ
บอกว่าเรื่องนี้ตำรวจต้องรับผิดชอบ

เขาบอกว่าก็ที่เกิดเหตุอยู่ตรงข้ามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำไมไม่ดูแลให้เรียบร้อยเขาว่างั้นฮะ
นี่เป็นบรรยากาศในร้านที่ผมว่าครับคุณผู้ชมครับ

แอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะเขาถ่ายเอาไว้นะฮะเออ
คนแน่นจริง แล้วลักษณะเป็นร้านอาหารเหรอ? ค่ะ
ผมก็ไม่เคยไปหรือว่าเป็นผับ
ผับเขายังเปิดไม่ได้นะแต่ที่แน่
มันไม่ห่างกันเลยครับไม่มี social distancing อะไรเลย
นายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐครับ

บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอยากจะถามดังไปยังพบตร.
บอกว่ารู้หรือเปล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วฝากถึงสบคด้วยว่าให้ทบทวนมาตรการการเปิดสถาน
อื่นสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
และอาจจะต้องปิดประเทศกันอีกครั้งหนึ่ง
ธรรมดานะคือที่สถานบันเทิงอื่นที่เขาจะ
ล็อกอยู่เนี่ยมาเจออันนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โห มันจะมันจะเหนียวขึ้นหรือเปล่า เตรียมเลยนะคุณศิระบอกว่าเตรียมจะเชิญผบตรกับผู้กำกับสนท้องที่เนี่ยมาชี้แจงหน่อยฮะลองฟังเสียงคุณศิระหน่อยครับ ถ้ามันเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ขึ้นมา งบประมาณภาษีคนทั้งประเทศต้องไปดูแล และธุรกิจด้านอื่นๆก็ต้องมีผลกระทบ
ไม่ว่าจะต้องปิดประเทศอีกรอบหนึ่งหรือไม่
ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเนี่ย
เขาต้องเดือดร้อนก่อนจะคิดจะให้สถานบันเทิงเปิด
ให้ดูนี่ตัวอย่างว่าถ้าเปิดแล้วเป็นอย่างนี้
ไม่ใส่หน้ากากอย่างนี้จะไม่จะไม่เกิดคลัสเตอร์ใหม่หรือ
ที่ผ่านมาประเทศช้ำยังไม่พอเหรอครับ
และตำรวจที่เนี่ยต้องรับผิดชอบเดินข้ามถนน
ก็เป็นสำนักงานแห่งชาติผบตรอยู่ไหน
เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านแค่ปลายจมูก
ของสำนักงานแห่งชาติ
เรื่องนี้มีเหตุผลนะมีเหตุผลเพราะว่าภาพมันก็ดูไม่โอเค
ปฏิบัติตามคำสั่งของกรุงเทพมหานครอย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะมาตรการจำกัดจำนวนลูกค้า
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลไม่เกินสามทุ่ม
ห้ามลูกค้ายืนเต้นแล้วต้องลดเสียงเพลงหลังเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ถ้าไม่ปฏิบัติตามนะแล้วถูกจับจะต้องจ่ายค่าเช่า
ในราคาเต็มตลอดช่วงที่โดนสั่งปิดนะ พัน
ขออภัยครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันนะครับว่า
ผู้มาใช้บริการนะครับในร้านดังกล่าวติดโควิดคนหนึ่งแล้วล่ะ
แล้วก็ส่งไปรักษาที่สถาบันบำราชนราดูลนะครับ
และจะสอบสวนหาต้นต่อว่าก่อนอันนี้เนี่ยนะฮะ
ใครไปใช้บริการมาบ้าง สั่งปิดร้านอาหารแล้วสามวันนะครับ ค่ะ
เพื่อสอบสวนโรคและขอยืนยันว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จะไม่ใช่คลัสเตอร์ใหม่อย่างแน่นอนครับ
ใจหายใจคว่ำเห็นแบบนี้นะฮะใกล้ปีใหม่ด้วย